เรื่องของมาตรการโควิดเนี่ยนะคะหลายคนก็เริ่มนับถอยหลังกันแล้วนะคะ
สำหรับการที่จะมีการผ่อนคลายในวันที่หนึ่งที่จะมาถึงนี้
เดี๋ยวย้ำกันชัดอีกครั้งหนึ่งนะคะเงื่อนไขที่เขามีการผ่อนคลายเนี่ย
มีอะไรกันบ้างนะคะร้านอาหารในพื้นที่สีแดงเข้มนะคะ
ก็สามารถกลับมาเปิดให้นั่งทานอาหารในร้านได้นะครับคุณผู้ชมแต่ว่าจะจำกัดจำนวนคนที่นั่งในร้าน
ก็คือถ้าร้านเปิดแอร์นั่งได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของจำนวนที่นั่งปกติ ถ้าร้าน open air ไม่มีแอร์นะคะ
อาหารขนาดเล็กหาบเร่แผงรอยรถเข็นก็นั่งได้ไม่เกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนที่นั่งปกติ
สถานเสริมความงามใครยังไม่ได้ตัดผมตัดได้นะคะ
แต่ทำอย่างอื่นไม่ได้หรอกนะคะคงตัดผมได้อย่างเดียวเพราะว่าเขาให้ใช้บริการได้ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงต่อหนึ่งคนนะคะ
นวดแผนไทยก็นวดได้เฉพาะเท้านะคะ ตลาดนัดห้างสรรพสินค้าสวนสาธารณะสนามกีฬาเปิดได้แต่ถึงสองทุ่มเท่านั้นนะคะ
โรงเรียนนะสถาบันการศึกษาเนี่ยสามารถใช้อาคารสถานที่ ทำกิจกรรมได้อย่างเช่นจัดประชุมจัดสอบแต่ว่ายังไม่ใช่การเปิดเรียน นะคะ ครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะส่วนการเปิดเรียนเนี่ยเดี๋ยวต้องรอความชัดเจนนะคะในระดับอาชีวศึกษามัธยมเนี่ย
พฤศจิกายนอาจจะมีข่าวเรื่องนี้นะคะความคืบหน้าการจัดซื้อชุดตรวจ เอ ที เค ค่ะ
จำนวน แปดล้านห้าแสน ชุดให้สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและโรงพยาบาลราชวิถีนะคะ
ทางผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรมบอกว่า เอ ที เค ทั้งหมดก็จะถูกจัดส่งให้หน่วยบริการกว่า หนึ่งพัน แห่งภายใน สิบสี่ วันนะคะ
ก่อนที่จะมีการกระจายก็จะมีคณะกรรมการตรวจรับสินค้าว่าเป็นไปตาม ที โอ อาร์ หรือไม่ แล้วก็จะมีสุ่มตัวอย่างไปทดสอบคุณภาพด้วยค่ะ